เราลงพื้นที่ไปตามเหตุการณ์นี้ให้นะฮะ
เพราะว่าเห็นข่าวเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหมันอุกอาจเหลือเกิน

มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ได้รับแจ้งเหตุนะฮะ
กลางดึกคืนที่ผ่านมารถเนี่ยเสียหลักตกข้างทาง
ที่ถนนแถวตะบนสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่ครับกู้ภัยก็ต้องมาช่วยนะฮะ
คือหลังคานี้ยุบเลยกระจกหน้ากระจกประตูนี่แตกหมด
คนขับเนี่ยชื่อนายสายัน นามสกุลสายเพชรอายุสี่สิบสองปีนะครับ
ที่สำคัญก็คือเขามีบาดแผลคล้ายถูกยิงอยู่ที่แผ่นหลัง
เป็นรูอยู่เหมือนกระสุนปืนฮะเข้าไปอะ
อาการสาหัสนะครับ คือในที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
แต่มีลักษณะเหมือนกับบาดเจ็บที่หลังเหมือนกับถูกยิงนะฮะ
แถวริมถนนโรจนะช่วงสี่ทุ่มห้านาที
ก่อนที่จะถึงจุดเกิดเหตุที่รถตกข้างทางเนี่ย สามถึงห้า กิโลเมตร
เดี๋ยวไปฟังกู้ภัยนะฮะที่มาช่วยในที่เกิดเหตุนะครับ

ไม่ได้อยู่ในรถครับกระเด็นออกมาแล้วรถตัว
ก็แบบเหมือนมีอาการเจ็บปวด

มีลูกข่ายคนบอกว่าถูกยิงหรือเปล่าเพราะข้างหลังมันเป็นรูรูกลมนิ้วก้อยสอดได้ครับ นี่ฮะทีแรกคิดว่า
อุบัติเหตุธรรมดาค่ะมาดูบาดแผลโอ้โหเหมือนถูกยิงเข้าข้างหลัง นี่คือ
ยังไงอะถูกคนไล่ยิงแล้วขับรถหนีตายมาเหรอ มันสันนิษฐานได้หลายอย่าง ถูกใครไล่ยิงมาแล้วก็เนี่ยฮะ

หรือว่าเขาจะยิงตัวเอง
หรือมีใครยิงอยู่ในรถแล้ววิ่งหนีไปก่อน
หรืออะไรบอกโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับเบื้องต้นในตำรวจสันนิษฐานนะฮะ

นายสายันคนเจ็บอาจจะจอดรถ

ตกลงกันไม่ได้ก็เลยถูกยิง
น่าจะวิ่งหนีขึ้นรถแล้วขับรถหนี
ขับรถหนีมาแบบสภาพถูกยิงเข้ากลางหลังมานะฮะ
แล้วทีนี้มันแบบมันเจ็บมันไม่ไหวไง
ก็เลยเสียหลักตกข้างทาง
แล้วตัวนี่กระเด็นออกนอกรถฮะ
กู้ภัยก็มาช่วยโอ้โหแล้วเขาบาดเจ็บสาหัสอะ
เขาก็ยังให้การอะไรไม่ได้เมื่อคืนนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ เห็นเหตุการณ์นี้แล้ว

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ไปกับกู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ
นี่ถนนตรงนี้ฮะโอ้โหมันก็ลงมาลึกนะ
ข้างทางตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ
เป็นถนนตัดสี่ขวาบ้านสร้างตะบนสามเรือน
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีธุยา
กลางคืนนี้มืดมาก นะไม่มีไฟส่องสว่าง ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ ร่องรอยในที่เกิดเหตุยังมีนะฮะ
ระยะทางรถเสียหลักตกข้างทางเนี่ยมีรอยอยู่สักยี่สิบเมตรนะ
จากถนนไปนะครับมีเศษชิ้นส่วนตัวรถยนต์เนี่ยมีคราบเลือดอยู่ด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับพอเรามาในวันนี้ลงพื้นที่มาเนี่ย
ทีนี้ชัดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ชัดแล้วว่ามันเป็นอะไรนะฮะท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าตอนที่มาถึงเนี่ยกู้ภัยบอกว่าก็มาช่วยคนเจ็บแบบนอนเจ็บปวดดิ้นไปดิ้นมา
ดูข้างหลังนี่มีแผลเป็นรูขนาดเท่าลูกกระสุนเลือดไหลไปหมดนะฮะ
ทีนี้ผู้บาดเจ็บก็แบบค่อยค่อยชีพจรอ่อนลงอ่อนลงนะฮะ
ก็ต้องปั๊มหัวใจแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวฟังกู้ภัยก่อนนะฮะ
ใช่ครับเพราะมันเป็นรูเป็นรูเข้าไปครับอ่าก็เลือดไหลตลอดเวลาครับ
เลือดไหลก็เยอะอยู่เหมือนกันคือถ้าขยับคือไหลครับ
ถ้าไม่ทะลุออกด้านหน้า ไม่ ข้างหน้าไม่มีรอยทะลุ
ไม่ครับก็ยังสงสัยกันอยู่ว่าเขาไม่ถ้าโดนยิงทำไมในรถไม่มีรอย
นี่ฮะคือในรถไม่มีรอยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายครับหลังเขาที่เป็นรูเนี่ยชัดแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ
หูด หูดหลุด เนื้อก้อนเนื้อที่เป็นตุ่มๆที่เขาเรียกหูดอะ จ
จริง สรุปไม่ได้โดนไล่ยิงหนีตายอะไรไม่ใช่เหรอคะ เห็นไหม

เพราะว่าไม่มีร่องรอยการยิงรูกระสุนอะไรทั้งสิ้น
คือจังหวะที่รถพลิกก้งพลิกคว่ำอะไรพวกนี้เนี่ย หูดมันหลุด
คงไปกระท่งกระแทกไปอะไรแบบนี้
ค่ะ เห็นตอนแรกก็โอ้โหมันรูเท่าลูกกระสุนไง
ตกใจหมดเลย เออ ค่ะ นึกว่าถูกไล่ยิงมา เราฟังจากกู้ภัยอย่างนี้นะ
ถามตำรวจเลยเพื่อความชัดเจนคุณระวีการไปถามท่านภูมิกับการสพบังปะอินนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสมเจตแม้นบุตรนะฮะ ภูมิกับบอกว่าได้รับการยืนยันแล้วนะครับ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่คดีอุกอาจไล่ยิงจริงนะฮะแล้วก็ไปคุยกับคนเจ็บมาแล้วด้วยนะ
คนเจ็บก็ยืนยันแล้ว คนเจ็บนายสายยันเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้
เมื่อคืนนี้เขาก็โอ้โหอ่อนเพลียมากอรัชพรค่ะทำงานก็หนักค่ะ
ดื่มไปเล็กน้อย ขับรถมาหลับใน รถตกข้างทาง
แล้วตัวเขาไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย จังหวะที่กลิ้งไปกลิ้งมากระแทกกับตัวถังรถเนี่ย นั่น
แผ่นหลังเนี่ยมันไปครูดกับตัวถัง หูดอะติ่งเนื้อหูดอะ
มันเลยหลุด มันหลุด หูดมันมีรากใช่ไหม ค่ะ
มันก็หลุดแล้วมันก็แบบเป็นรูบุ๋มไงอืมพอเจ้าหน้าที่มาช่วย เลือดก็ไหลไม่หยุดด้วย
โอ้โหตอนนั้นต้องปั๊มหัวใจอะสาหัสอะใครจะไปบอกให้การไม่ไหวอะ
รูแบบนี้ อ่าไม่ให้การไม่ไหวว่าหูดหลุด
นี่คุณรู้ไหมว่าทุกคนเขาตกตกใจแค่ไหนเนี่ย
จริงตำรวจยืนยันกู้ภัยยืนยัน
นี่ฮะหูดนะฮะทุกผู้ชมครับ

ฝั่งคนเจ็บเจอพี่ชายฮะพี่ชายของผู้บาดเจ็บนะครับ
พี่ชายบอกว่าทีแรกโอ้โหได้ยินข่าวว่า
น้องเนี่ยถูกไล่ยิงมารถตกข้างทางนี่ตกใจมาก
คิดไปต่างนานาเพราะน้องชายไม่เคยมีปัญหากับใคร
พอไปถึงโรงพยาบาลได้คุยกับแพทย์ฮะ
แพทย์ก็มาทำแผลไปถึงโอ้โหที่แรกวิ่งไปถึงโรงพยาบาลนะ
พี่ชายบอกเจอแพทย์นี่แบบตกใจจะไปถามว่าน้องเป็นยังไงน้องเป็นยังไง
พอเห็นแพทย์เอ๊ะทำไมคุณหมอดูท่าทางแบบปกติ

ดูแบบปกติไม่ได้ดูแบบโอ้โหเคสแบบอุกชะกันร้ายแรงแบบถูกยิง
แพทย์บอกไปถามหมอเป็นยังไงฮะกระสงกระสุน
หมอบอกไม่มีนะไม่ได้ผ่าตัดเอากระสุนอะไรออกนะ
ตกใจเลยทีนี้ยังไงกระสุนทะลุเหรอ?

เออ
เลยไปถามน้องชายน้องชายก็ยืนยันเหมือนที่บอกกับตำรวจอะ ค่ะ

ทำงานหนักนอนน้อยดื่มไปนิดหน่อยขับรถมาหลับในรถตกข้างทาง
หูดนี้เป็นมาร่วมปีแล้วน้องบอกกำลังรักษาอยู่

เลิกดื่มเหล้าเวลาขับก็พอ

ในรถของเขาด้วยพี่ชายเขาเล่าให้ฟัง

เท่าที่ดูก็มีที่หลัง

เท่าที่คุยกับหมอก็หมอก็บอกว่า

ก็คือถ้าพักฟื้นอีกสักหน่อย
ก็น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้

แรกอะพอบอกว่าน้องชายพอมีข่าวไปว่า
น้องชายถูกไล่ยิงอะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงตอนแรกผมไม่เชื่อหรอก

แล้วปกติเขาก็ทำงานกลับบ้าน ประจำอะไรอย่างนี้
ก็บอกน้องชายนี่บูชาหลวงปู่ศุกร์
มีทั้งพระยันต์แล้วก็มีสิ่งที่เป็นเหรียญห้อยคออยู่
เพราะดีนะคะที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อย่างที่หลายคนคาดการณ์เอาไว้
แต่ถ้าเป็นไปได้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ถ้าง่วงก็จอดหลับเถอะนะคะ

แล้วก็อย่าดื่มเวลาขับไม่ใช่ห้ามไม่ใช่เมาแล้วขับนะ
ห้ามดื่มแล้วขับแล้วนะคะเดี๋ยวนี้คุณสายันคะ